สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เกิดเหตุสะเทือนขวัญภายในห้องน้ำของโรงภาพยนตร์แห่งหนึ่ง
ย่านสะพานควายกรุงเทพมหานคร หลังมีคนไปพบนางสาวเอนามสมมุตินักศึกษาวัย ยี่สิบสาม ปี
หงายเสียชีวิตอยู่บนโถส้วมท่อนล่างเปลือยกระโปรงถูกถลกขึ้น
ข้างตัวมีมีดปอกผลไม้ตกอยู่หนึ่งเล่มมีเสื้อผ้าร่มสีแดงสลับขาวตกอยู่หนึ่งตัว
และที่คอพบเศษผ้าคีริ้วสีเทากับผ้าห่มสีเทาผูกต่อกันรัดอยู่ที่คอ
มีทรัพย์สินหายไปห้ารายการประกอบด้วยสร้อยคอนาคพระเลี่ยมทองแหวนทองคำต่างหูนาฬิกาและเงินสด
คดีนี้กลายเป็นข่าวโด่งดังในชั่วพริบตาตำรวจนครบาลระดมชุดสืบสวนมือดีระดับพระการ
แฟนนุ่มเดินทางไปที่มหาวิทยาลัยเพื่อลงทะเบียนเรียน ก่อนจะเดินทางมาอย่างที่โรงภาพยนตร์แห่งนี้
เพื่อดูภาพยนตร์สองเรื่องติด กระทั่งเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทั้งสองคน
เดินออกมาที่ด้านหน้าโรงภาพยนตร์เพื่อเดินทางกลับที่พัก
แต่ระหว่างนั้นนางสาวเอแยกตัวไปเข้าห้องน้ำ
โดยไม่รู้ว่าภัยกำลังจะมาถึงตัว

นายพลแฟนนุ่มเห็นแฟนสาวหายไปผิดปกติ

จึงรีบแจ้งพนักงานโรงภาพยนตร์พังประตูเข้าไป
ก่อนจะพบภาพร่างไร้วิญญาณของแฟนสาว
นอนแน่นิ่งอยู่ในห้องน้ำ

ผู้เสียชีวิตถูกล่วงละเมิดทางเพศ

จนปรากฏลอยนิ้วมือของฆาตกร

ที่ทำให้ตำรวจสาวไปถึงตัวคนร้ายได้
และอีกหนึ่งเบาะแสที่ทำให้ตำรวจแกะรอยคนร้ายได้

เป็นชายสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรอายุสามสิบปี
ไว้หนวดหลังค่อมผมหยิก
จ้องมองแฟนสาวและตนเองแทบไม่ละสายตา
ระหว่างที่ภาพยนตร์กำลังฉาย
อดคล้องกับคำให้การของพนักงานโรงภาพยนตร์ที่ระบุว่า
เห็นชายพิการมีเนื้องอกที่หน้าอกและขาพิการ
ท่าทางเดินกระเพกมาชมภาพยนตร์อยู่บ่อยครั้ง
และมักมีพฤติกรรมยืนหน้าห้องน้ำชาย

อกจากนี้ยังมีพยานเป็นสาวคนหนึ่ง

จดจำฆาตกรรายนี้ได้เป็นอย่างดี
เบาะแสทั้งหมดทำให้ตำรวจเร่งตามหาตัวคนร้าย
ที่มีรูปประพันธ์สันธารดังกล่าว
ผ่านไปสามวันหลังจากเกิดเหตุ
ก็สามารถจับกลุ่มตัวนายเล็กสุเคน
หรือไอ้เป๋อกไก่ฆาตกรเลือดเย็นรายนี้ได้
เป๋อกไก่สารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุ
แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืน
ก่อนจะคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ท่ามกลางการคุ้มกันความปลอดภัยอย่างเข้มงวด

สร้างความโกรธแค้นให้กับญาติและชาวบ้านเป็นจำนวนมาก
ระหว่างทำแผนมีเสียงโหร้อง
ให้เจ้าหน้าที่ประหารชีวิตเป๋อกไก่

การทำแผนเริ่มต้นตั้งแต่การซื้อตัวหนัง

จนนายพลแฟนนุ่มนางสาวเอจำได้
จากนั้นเป๋อกไก่ไปดักรอนางสาวเอที่หน้าห้องน้ำ
รอจนกว่าผู้เสียชีวิตเข้าห้องน้ำแล้วเสร็จ

เมื่อสบโอกาสเป๋อกไก่จึงชักมีด
ที่ซื้อมาจากปากทางเข้าโรงภาพยนตร์

หวังข่มขืนแต่ผู้เสียชีวิตไม่ยินยอม
จึงลงมือฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
สารมีคำตัดสินลงโทษประหารชีวิตเป๋อกไก่

ตลอดข้อกล่าวหาหวังบรรเทาโทษ

เนื่องจากเขาเคยกระทำความผิดมาแล้วสี่ครั้ง
ถูกคุมตัวเข้าใต้ถุนสารอาญา
ในสภาพหน้าซีดเพื่อส่งตัวเข้าแดนประหาร
ปิดตำนานเป๋อกไก่